ตะเคียนเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือที่ใหม่และอายุที่เพิ่มขึ้น
เพราะเราจะพาไปดูตะเคียนเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะคุณผู้ชมระดับน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลดลง
ก็เลยทำให้ชาวบ้านออกไปหาปลากัน
แล้วชาวบ้านที่ออกไปหาปลาด้านไปเจอกับต้นตะเคียนอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
พอชาวบ้านทราบข่าวนั่นแหละคุณค่ะพากันมาเลยรวบรวมเงินกันเลยนะ
จ้างรถเครนมายกมาตักกันไปแล้วก็นำต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำทันที
ตะเคียนต้นนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีอายุประมาณห้าร้อยห้าสิบปีเลย
ยาวประมาณสิบหกเมตรกว้าง สี่จุดห้า เมตร
หรือขนาดง่ายเลย๓๔คนโอบคุณ
แล้วต่อมาชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนำต้นตะเคียนไปไว้ที่
วัดสะเศรษฐีตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคิรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ตอนนี้ต้นตะเคียนก็ไปอยู่ที่นั่นเรียบร้อย
แล้วบรรดานนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดเลยค่ะเข้ามาทำการจุดทูบ
กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากตะเคียนต้นนี้

บางคนก็ใช้วิธีแตกต่างกันออกไปตามความถนัดด้วยนะ
บางคนก็ใช้วิธีที่ถนัดมากก็คือถ่ายรูปก่อน
ตรงไหนขาวถ่ายไปก่อน
ตรงไหน ขาวๆสแกนไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อนจ้ะ

บางคนถนัดแบบนี้สายตาก็ใช้มือทาถูทาถูรูปคำกันไปนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมยังไงจะขอโชคขอลาบกัน
ไม่ว่าแต่การเว้นระยะห่าง

เขาจะมีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการ
เพราะฉะนั้นแล้วก่อนกลับล้างมือให้เรียบร้อยด้วยนะจ๊ะ